คุณผู้ชมครับตอนนี้เรายังคงแกะเทียนพรรษา
ครู่เนี่ยโอ้โหบรรยากาศจะคึกคักนะในแต่ละจังหวัดนะครับกับช่วงเทศกาลเข้าพรรษาแบบ
ชนวัดศรีประดู่เนี่ยคุณผู้ชมเขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องของเอ่อชุม
ชนเก่าแก่ที่ส่งเทียนเข้า
ประกวดในเทศกาลแห่เทียนเข้าพรรษาที่จังหวัดอุบลรัชธานีนี้

หลายต่อหลายปีแล้วด้วย นะคะเป็นอีกหนึ่งวัดที่ขึ้นชื่อมากๆซึ่งเขาก็เชื่อกันด้วยนะว่า คือคนที่ได้มาแกะเทียนได้มา ถวายเทียนเนี่ยก็จะถวายเป็นพุทธบูชา แล้วจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยรุ่งโรจน์รุ่งเรืองสว่างไสวเหมือนดังเปลวเทียน โอ ครับ ค่ะ อืม ค่ะ
พวกเราก็ร่วมกันทำคนละเล็กคนละน้อยกันไปแล้ว
สวายนี่ก็ตั้งใจแกะมากเลยนะคะ
แต่ว่าดู ฝีมือของพวกเรานี่ยังห่างไกล พี่สวยงาม มาก

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราต้องไปถามผู้รู้ตัวจริง จริงค่ะ ดีครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยนัดอาจารย์สมคิดสอนอาจเอาไว้นะคะ

อาจารย์สวัสดี อ่า เดี๋ยว ไปข้างหน้าไปพูดคุยกัน ดีกว่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับครับครับผมครับผมครับ

เป็นประธานศูนย์การเรียนเทียนพรรษา
ศรีประดู่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
อาจารย์คะอยากถามหน่อยว่าในวัดศรีประดู่เนี่ย

โดยเฉพาะครับเทียนพรรษาของวัดศรีประดู่ของเราครับ
ซึ่งถือว่าเป็นชุมชนชุมชนที่เข้มแข็งนะครับ
เราช่วยกันครับ สร้างต้นเทียนขึ้นมาเพื่อ ค่ะ
จุดหมายคือเป็นพุทธบูชา นะครับครับ
เพื่อระลึกถึงคุณบุญคุณของพระพุทธเจ้าของ เรานะครับ ค่ะ
ที่ได้เผยแพร่สั่งสอนผู้สาธารณชนให้เป็นผู้ที่
ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ
และก็เทียนพรรษาของเราก็ทำอยู่สองประเภทด้วยกัน
ครับ ครับก็คือ อ่าเอา ค่ะ คืออะไรบ้าง คะ
ขออภัยครับเป็นสองอ่า

สอง ขนาด ขนาด ใหญ่ อ๋อแล้วความยากความง่ายของการทำแต่ละขนาดมันคือยังไงคะอาจารย์ คือขนาดใหญ่ กับ ขนาดกลางครับครับครับอันนี้ครับ อ่า
ความยากง่ายของแต่ละขนาดนั้นคือ
ก็ทราบแล้วว่าขนาดใหญ่นะครับ ค่ะ
เราก็ต้องสร้างความยิ่งใหญ่ ความอลังการความยาวนะ
แล้วก็ความสูงความกว้างครับ ครับก็ ครับ
ครับอัน นี้ คณะคอนเสิร์ต งามนะครับ ก็ แล้ว ค่ะแล้ว คอนเซปต์งานครั้งนี้ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอาพระเจ้าเนติราชนะครับ
ซึ่งเป็นถ้วยชาติชาดกครับ ในชาติที่สี่นะครับ ค่ะ
ที่พระองค์ได้เสด็จขึ้นไปบนสวงสวรรค์
ไปทอดพระเนตรเห็น นางฟ้านางสวรรค์
แล้วถึงความดีนะครับที่กว่าจะได้เสด็จขึ้นไปเนี่ย
ยากลำบากไหน คนเราจะทำความดีได้นะครับ
ก็ต้องตั้งใจปฏิบัติจริงๆนะครับ
ถึงแม้ว่าพระเจ้า จะเชิญขึ้นไปให้ไปเสด็จอยู่ที่นั่นเลย
ไม่ต้องต้องลงกลับมายังพื้นมนุษย์อีกครับ

เพราะว่าพระองค์จะต้องไปสร้างความดีอีกครับ ถึงจะขึ้นไปอีกครับ
ราวที่มาที่ไปความพิเศษของเทียนในปีนี้
อย่างที่อาจารย์เคยบอกว่าจะมีเกี่ยวกับการแสดงความ
ผมก็อาต้นเทียน ต้นนี้เนื่องจากว่าพระองค์ ค่ะ
คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชครับท่าน
ได้เสด็จสวรรคตนะครับ ประชาชนชาวไทยนะครับ ค่ะ
โดยเฉพาะครับชาวคุมชมชุมชนวัดศรีประดู่ของเราครับ
มีความอาลัยอย่างยิ่งครับคณะช่างของเราก็เลยอ่า
สร้างเนื้อหาเนื้อเรื่องครับมีพระบรมรูปของท่าน
โดยการประติมากรรมเทียนพรรษาครับขึ้นนะครับ
เพื่อให้ลึกถึงจะมีดอกไม้จันทร์ดอกไม้ ต่างๆครับเข้า
เพื่อเป็นการกราบไหว้เคารพสักการะแก่พระองค์ท่าน
อาจารย์ค่ะอาจารย์ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้าน

ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จังหวัดอุบลราชธานีหน่อยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
หรือว่าต่างจังหวัดนะครับ หรือแม้แต่ต่างประเทศครับ ครับ ครับ ค่ะ
ถ้าได้ชมรายการนี้ครับก็อยากจะให้
หรือถึงว่าพุทธศาสนาของเรานะครับ
โดยเฉพาะศิลปะเทียนภาษานะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อระลึกถึงการทำความดีของพระพุทธเจ้าของเรานะครับ
เพื่อสั่งสอนให้ว่าเราต้องเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ละเว้นความชั่ว และก็ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสเบิกบานครับ
ครับ ใช่แล้วก็เป็นร่วมร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานประเพณีดีๆแบบนี้นะคะของจังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะคะขอบคุณอาจารย์สมคิดนะคะครับขอบคุณ